คุณผู้ชมฮะมาดูแม่ค้าร้านนี้เหมือนกัน
แม่ค้าร้านนี้เขาก็ต้องชอบทำอีเวนต์เหมือนกัน
ชอบสร้างอีเวนต์สร้างความจดจำ
ให้ลูกค้าเข้ามาซื้อยำในร้านของเธอ
จะเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยฮะ
แม่จะทำอะไรก็ต้องเกาะกระแสกันหน่อยนะ
คราวนี้ก็ต้องเป็นลิซ่าแบ็คพิ้งล่ะฮะ
ร้านของเธอชื่อว่าร้านยำหัวขเม็ด
หรือว่ายำแซ่บเวอร์อยู่ที่บริเวณสวนสุขภาพ
ราชสุภาวดีอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
บอกไว้ก่อนเลยร้านนี้คือแม่ค้าเขาไม่ธรรมดานะคุณนะ
เขาก็จะแต่งแบบนี้คุณมาเรียกลูกค้าบ่อย
ไม่ว่าจะเป็นชุดที่แบบโอ้โหกำลังนิยมกันอยู่
อย่างนี้ครับใส่รักเก้ายอดใส่ชุดเหมือนลิซ่าแบ็คพิ้งนะครับ
หรือก่อนหน้านั้นเธอก็แบบโอ้โหแต่งตัวแบบปัง

ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเลยว่าแม่ค้าสาวสองเนี่ย
แต่งตัวปังทุกครั้งในการเรียกลูกค้านะครับ
โดยนายนัทยานันวัยเชิงค้าอายุยี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นแม่ค้าเนี่ยนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เปิดร้านเสริมสวย
อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแต่ว่าพอเจอวิกฤตโควิดสิบเก้านะคุณนะ
รายได้ที่มีหลักแสนต่อเดือนก็หดหายไปหมดเลย
ก็ต้องปิดร้านเสริมสวยหันมาเปิดร้านยำนะครับ
เพราะอะไรตอนแรกแบบจะขายอะไรดีนะขายส้มตำดีไหม

ก็เลยถามตัวเองถามเพื่อนบอกว่าชอบกินอะไรกันเป็นพิเศษ
พอคุยกันแล้วก็มาจบที่การขายยำ
เพราะชอบกินยำมากกว่ากินส้มตำนะฮะ
ก็เลยนี่เลยปรุงยำแบบแซ่บในการขายนะครับทางร้านเนี่ยเขาบอกว่า
เน้นสีสันของสาวสวยที่แต่งกายแบบนี้แล้ว ก็จะเน้นที่ความสดใหม่ของอาหารทะเลครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบของยำ

ขณะที่เครื่องปรุงต่างคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็อีกเน้นหนึ่งก็คือเน้นความสะอาดคุณ

เมนูต่างก็ราคาตั้งแต่ แปดสิบ บาทขึ้นไปนะครับ
จนถึงถ้าแบบโอ้โหรวมทะเลเยอะแยะเนี่ยก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ
ก็สามารถเลือกใส่พวกวัตถุดิบต่างได้
ได้ทุกอย่างเลยตามใจชอบของลูกค้าเลยนะครับ
ซึ่งเมนูที่แบบว่าสารพัดอาหารทะเล
ก็จะชื่อว่ายำรวมเวอร์เวอร์รสชาติแซ่บจี๊ดจัดสะใจ
เขาบอกใครอยากลิ้มลองก็แวะไปอุดหนุนกันได้
ก็บริเวณสวนสุขภาพราชสุภาวดีอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เปิดตั้งแต่นี่บ่ายสามโมงทุกวันเลยแม่ค้าบอกแบบนี้นะครับ
ทุกวันนี้นะแม่ค้านะเคยเปิดเผยมาตั้งแต่ช่วงปลายปีหกสามแล้ว
ก่อนที่จะเกิดโควิดนะฮะบอกว่าช่วงนั้นก็ขายได้

พอผ่านโควิดช่วงต้นปีมาพอมาจังหวะนี้เริ่มจะใกล้ปลายปีอีกแล้ว
ก็ต้องเรียกลูกค้าแล้วก็เริ่มขายดิบขายดีได้เหมือนเดิมแล้วนะฮะ
เนี่ยค่ะก็ต้องแบบมีกระแสนะแต่งตัวเป็นสาวลิซ่าเรียกลูกค้าด้วยนะคะ
ธรรมดาพวกเธอชอบแต่งชุดไทยอยู่แล้วด้วยในการเรียกลูกค้านะฮะ